หลัดอำเภออาวุโสที่อำเภอกันธรารมถูกประกบยิงเสียชีวิตนะคะ
จ่อยิงไปห้านัดจนรถล้มแบบเนี้ยข้างคุณเนี่ยค่ะ
กระสุนเนี่ยเข้าร่างไปสามนัดนะคะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลย
มีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนแต่ไม่รู้ว่านั่นคือปืน ครับ
เลยไม่ได้มีใครออกมาดูค่ะนี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสภกันธรารมได้รับแจ้งเหตุตอนประมาณสิบโมงเช้าค่ะว่ามีคนถูกยิงบนถนนระหว่างบ้านโคกบ้านหนองกี่
หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่นะคะไปถึงเนี่ย ผู้ตายก็นอนคว่ำ
ไม่มีชีพจรแล้วค่ะนายบุญชอบพวงจำปาวัยห้าสิบสามปี
หลัดอาวุโสในอำเภอกันธรารมนะคะนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างถนน
มีแผลถูกยิงเข้าไทยทอยหนึ่งนัดชายโครงขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็หัวไหล่อีกหนึ่งนัดค่ะใกล้ร่างมีมอเตอร์ไซค
ยามาฮาฟีโนสีฟ้าขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มตะแคงอยู่
มีปลอกกระสุนปืนทองเหลืองจุดสามแปดอยู่สองปลอก
ตกอยู่ที่พื้นห่างจากศพประมาณห้าเมตรนะคะเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่า
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อกาแฟใกล้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่
แล้วกำลังจะขี่รถกลับบ้าน แล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยประกบยิง
ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้งห้าครั้งเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่านั่นคือปืนค่ะ
ก็เลยไม่ได้ออกมาดู ผู้กำกับการสภกันทรารมสันนิษฐานนะคะว่า
ปมเหตุครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ขยันทำงานมากค่ะ คือผู้ตายปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อย่างเข้มงวดมาก
แต่ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวเหมือนกันเบื้องต้นก็จะต้องเรียกสอบคนใกล้ชิด
พยานแล้วก็เพื่อนร่วมงานในการขยายผลหาสาเหตุปมสังหารครั้งนี้นะคะ
มีเบาะแสคนร้ายมาบ้างแล้วก็คือมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้ค่ะ
หมวกผ้าแบบปีกสีเขียวลายพรางขี่มอเตอร์ไซค์ตามผู้ตายแบบนี้
มาทางด้านหลังนะคะลักษณะแบบนี้เลยค่ะแล้วพอถึงที่เกิดเหตุก็ชักปืนจ่อยิงผู้ตายที่ไทยทอย
ที่หัวแล้วก็ที่หน้าอกห้านัดแต่เข้าร่างผู้ตายแค่สามค่ะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมานะคะส่วนร่างผู้ตายเนี่ยส่งไปชนะสูตรแล้ว
เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่นะคะได้กล้องวงจรปิดตอนเก้าโมงสี่สิบสี่นาทีมา
เป็นภาพชายต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เสื้อลายพรางคล้ายทหารแล้วก็สวมหมวกผ้าขี่ผ่านกล้องไปแบบนี้ซึ่ง
เส้นทางนี้ค่ะคือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านของผู้ตายนะคะ
นี่ค่ะสโลภาพให้คุณผู้ชมดู ครับ เก้าโมงห้าสิบแปดนาที
ก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะเห็นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ ยามาฮ่าฟีโน่สีฟ้าผ่านไป
ตรงนี้คือขี่ออกจากบ้านเพื่อจะไปซื้อบุหรี่ที่ร้านค้า อืม นี่ค่ะขาไป
สิบโมงห้านาทีจะเห็นผู้ต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องตามไป
มุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุนี่ค่ะตามไปแล้วเห็นไหม
ตอนแรกเห็นจังหวะขี่เข้ามาผ่านมุมนี้ใช่ไหมแล้วพอผู้ตายขี่ออกไป
คันนี้ก็ขี่เร่งเครื่องตามออกไปนะคะ เราได้คุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าประมาณสักเก้าโมงกว่าเนี่ยเขาให้อาหารหมูอยู่ในฟาร์ม
เขาได้ยินชัดเจนเลยว่าเสียงปืนแน่ดังขึ้นมาห้านัดเขาก็ตกใจหันไปมองทางเสียง
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไปจากพื้นที่
แล้วพอเดินออกไปดูก็เห็นร่างผู้ตายฟุบจมกองเลือดอยู่

ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับภรรยาผู้ตายนะคะเขาบอกว่าสามีเนี่ยออกไปซื้อของและกำลังจะกลับบ้าน
ไปเลยแล้วก็ตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสามีนี่เป็นเสาหลักของบ้าน
เป็นประหลัดอาวุโสขยันขันแข็งในการทำงานมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประเด็นมั่วสุมยาเสพติดเนี่ย
สามีจะเป็นคนคอยแจ้งเบาะแสให้ตำรวจตลอดเลยเธอเลยบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าสามีถึงได้ถูกลอบฆ่าแบบนี้
ส่วนแม่ของผู้ตายก็บอกนะคะว่าลูกแม่เนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
คือลูกลูกชายแม่เนี่ยคือ
ก็ไม่รู้เลยว่าจะอยู่กันยังไงต่อไป
แม่บอกถ้าจับคนร้ายได้ ประหารให้ตายตามกันไปเลยได้ไหม
บ่เคยสิผิดกันในครอบครัว อืม
อยากถาม มันเฮ็ดเฮ็ดหยังคันเฮ็ดคนซัวๆแม่สิบ่เครียดหวัง จับได้ อยากให้ตำรวจเพิ่นจับ ยังไดแน่แม่
อยากจับได้ก็ให้ประหารซะ ประหารถิ่มซะอย่ามาเหตุคนดีๆอย่างสี่ซะ
ที่บ้านของผู้ตายตอนนี้ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันในการ
เตรียมสถานที่ตั้งโต๊ะเก้าอี้เต็นท์สำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพแล้วนะคะ
โมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะมีรายงานมาว่า
ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งมาที่โรงพัก
แล้วก็มีการนำชุดลายพรางทหารแล้วก็หมวก มาที่โรงพักด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามว่าอันนี้ใช่คนร้ายไหม
ใช่คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงดำ

แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะคะ